คุณแม่ หนูหนูไม่มีปัญญาใช้หนี้เขาหรอก มันเยอะ เยอะเกินฐานะพวกหนู
เพราะลำพังทุกวันนี้พวกหนูก็ลำบากกันอยู่แล้วอะ แล้วนี่ในการเดินทางไปแต่ละครั้ง
คือหนูต้องไปหายิ้มคนอื่นเขาไปนะหนูไม่ได้มีตังค์กัน
เพราะต้องไปหาตำรวจเจ้าของใช่มันต้องใช้เงินในการเดินทางตลอด
ไประยองมารอบนึงแล้ว แล้วเดี๋ยวต้องไปอีกสี่กุมภา ใช่ค่ะ ค่ะที่ระยอง
ก็คือว่าเหมือนทำนองว่าให้ไปหาเงินมามาเคลียร์ผู้เสียหาย
ถ้าไม่งั้นก็คือว่าจะดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาว่าช่อโกงนะให้ไปสู้กับชั้นศาล
น้องไฟล์ก็เป็นยังไงเนี่ย ก็เครียดอยู่อะค่ะเหมือนหาเรื่องแต่ทุกข์ใจให้พ่อกับแม่
ก็ไม่อยากจะเจออย่างนี้ด้วยไม่ หนูก็ไม่รู้จะพูดไงหนูอึดอัดไปหมดเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรอย่าไปโทษตัวเองนะคือคนเราทุกคนมันมันพลาดได้นะ
มันพลาดได้มันผิดมันพลาดได้ด้วยความซื่อของน้อง
คุณแม่บอกกับผมคือลูกสาวเป็นคนซื่อจริง
คือท่านผู้ชมครับ หญิงสาวเด็กสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเรียนอยู่นักศึกษาปีสอง
คุณเอกพบ คือถ้าน้องไม่ตั้งใจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่หาเงินจริงเนี่ย
มีน้องอีกสามคนลูกสี่คนคุณแม่เป็นแม่บ้านคุณพ่อขายลูกชิ้น
คงไม่ไปทำงานใส่ชุด ตุ๊กตาขาเพิ่งหักเพิ่งหายจากรถชน ขาเพิ่งหัก
ก็ด้วยความซื่อครับ ไม่ได้เผชิญโลกอะไรมามากมายก็
ทีนี้ทางคดีจะช่วยกันได้ยังไงคุณเอกพบ คือเรื่องนี้ครับ
ต้องบอกไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับว่าขอให้สอบปากคำเนี่ย
ให้รับฟังข้อมูลทางด้านนี้ด้วยนะครับคือตำรวจไทยเนี่ยเก่งนะครับ
ครับ แต่บางทีก็ใช้ความเก่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ ยังไง
ก็คือแทนที่ตัวเองสอบปากคำก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาก็คือเหยื่อคนหนึ่งอะครับ
เขาคือเหยื่อคนนึงแทนที่จะเราต้องตามไปตามจับคนที่มัน
มันโกงมันเอาเงินไปใช้เนี่ย ยายป้าที่มาบอกมาเดี๋ยวเปิด
ถูก รูป ก็มีเนี่ย จริงๆ มันโชว์ในรายการไม่ได้เท่านั้นเอง เดี๋ยว ลงทะเบียนให้อะไรให้
รูปก็มีชัดเนี่ยมันหน้าเนอร์ก็เห็นชัดเจน ใช่ไหมครับพี่อุ๋ยเนี่ย
คือต้องไปหาตรงนี้มาให้ได้ มันจะไปยากอะไรมันตามหาได้
เพียงแต่ว่าอย่าไปทำอะไรช่วยๆอย่าไปทำงานง่ายๆเอาแค่ว่า
โอนบัญชีเธอก็จับเธอแล้วกันแล้ว มิจฉาชีพมันจะหมดประเทศยังไงครับ
วันนี้ คือไอ้ไอ้ใครที่เปิดบัญชีม้าแบบตั้งใจจับไปครับ
อันนั้นผมเห็นด้วยแต่ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาถูกหลอก
และเขาไม่ได้ถูกหลอกไปเปิดบัญชีนะมันหลอกว่ามันจะลงทะเบียน
เอาเงินสองพันจากรัฐบาลให้เขา ไม่ได้มาบอกฝ้ายว่ามาเดี๋ยวขอยืมชื่อไปเปิดบัญชีหน่อย
ไม่ได้พูดเลยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเปิดบัญชีเลย เดี๋ยวป้าลงทะเบียนให้
ยังไม่ได้เหรอสองพันเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอมันต้องใช้ตรงนี้ตรงนี้นะ
อันนี้ไม่ใช่แม่ค้าป้ามีถุงเงินเดี๋ยวป้าลงอันนี้เขาโดนอย่างนี้ ครับ
ก็เนี่ยวันนี้ที่โจรมันเต็มบ้านเต็มเมืองที่มิจฉาชีพมันยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ก็เพราะท่านทำอย่างนี้ครับ ท่านเอาเล่นง่ายเข้าว่าคือ
โอนไปบัญชีปลายทางไหมกูก็ไปจับบัญชีปลายทางแล้วกัน
ให้บัญชีปลายทางไปสู้เอาผมยังแนะนำว่าใครที่ไปเปิดบัญชีม้าเนี่ย
ดำเนินคดีไปเลยครับสอบแล้วเป็นบัญชีม้า
รับเงินจ้างเปิดบัญชีม้าดำเนินคดีไปอันนี้ถูกต้อง
แต่ท่านก็อย่าลืมว่าท่านต้องไปตามโจรตัวจริงด้วยนะครับ
แต่กรณีของน้องเนี่ยเขาไม่ได้รับจ้างเปิด
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับบัญชีนี้เลยเขาคือผู้เสียหาย
ที่ถูกมิจฉาชีพเนี่ยไปหลอกลวงเขาอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาความจริงนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง